โอ้โหเขาวุ่นวายกันไปหมดเลยจ้า

ก็ต้นหมากไม่จำเป็นต้องใช้ลิง
ลิงก็เลยหนีมาอยู่กับคนมาอยู่โรงพักซะเลย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าโรงพักสถานีตำรวจภูทรเชียงกลมนะคะ
แม้แต่เจ้าหน้าที่เองก็ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์
ของลิงแสบตัวนี้เอาไว้ได้ ต้องแจ้งใครรู้ไหม พี่กู้ภัย
เจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
มาช่วยหน่อยช่วยหน่อยลิงป่าสุดแสบ
บุกเข้ามาอารวาสในโรงพัก
มารื้อค้นของในสำนักงาน
มานั่งโต๊ะสบายใจเฉิบท้องไม่รู้ร้อนแบบนี้

แสบจริงนะจ๊ะเจ้าลิงตัวนี้
เพราะว่าพี่ตำรวจเขาเล่าให้ฟังบอกว่า

ถูกเจ้าลิงป่าเพศผู้ตัวนี้อายุห้าเดือนเนี่ย
ออกจากป่าแล้วมาอารวาสสร้างความเดือดร้อนความวุ่นวายตลอดเลย
มาถึงในโรงพักมารื้อเอกสารทำสารพัดสารเพ
จนประชาชนที่มาติดต่อเรื่องต่างเนี่ย

หรือว่าไอ้ลิงนี่มันจะมาแจ้งความ
หรือว่ามันจะทำบัตรประชาชนหาย

แล้วมันก็มีท่าทางดุร้ายด้วยเพราะว่ามันขู่งิ่งงิ่งอย่างเงี้ย อุ้ย ใครจะกล้าเข้าใกล้ เดี๋ยวเดี๋ยวลิงลิงลิงมันขู่ยังไงนะ น่ากลัวจริงเอาว่าต่องิ่งงิ่ง มันขู่จริงๆเจ้าหน้าที่
แผนที่จะจับมันแต่ว่าวางแผนแล้วครั้งแรกไม่สำเร็จ
มันกัดอะมันมากัดขาเขาอะ
ลิงกัดขาเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปสองคน

เอาใหม่รอบที่สองครั้งนี้มาใหม่วางแผนมาอย่างรัฐกลุ่ม

ล่อลวงให้ลิงตายใจ พี่ๆกู้ภัยวางแผนให้มันรัดกุมยิ่งขึ้นสุดท้ายจบที่การนี่ เอาของกินเอาไปไว้ท้ายรถกระบะ เอา
แล้วเอาน้ำดื่มไปด้วยแล้วก็ให้มันเข้าไปอยู่ในนั้นเพื่อให้มันไปหาของกิน
แล้วก็ปิดกระบะปั้งขับออกไปเลย

มันหิวไงมันอาจจะมาหาของกิน

อันนี้คือจับได้แล้วแล้วก็ พาไปยังจุดที่ควรจะปล่อยมาแล้วนะ จับได้แล้ว
ก็จะต้องเอามันไปปล่อยไว้ที่ป่า อุทยานนายูงนะคะอยู่ที่อ่างห้วยเมี่ยง

แล้วก็คาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเจ้าลิงตัวนี้นั้น
จะไม่กลับมาสร้างความเดือดร้อนที่โรงพักแห่งนี้แล้ว
หลังจากที่โดนจับได้โดยพี่กู้ภัย
แล้วก็อิ่มน้ำสำราญสบายใจ
ไม่ต้องกลับมาโรงพักแล้วนะ เจ้าลิง